เรื่องของสายสื่อสารที่มันห้อยระยงระยางลงมา

กรณีที่ผู้ชายคนนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไป

พอตัวเขาล้มมอเตอร์ไซค์ไปพุ่งชนต่อรถกระบะ
หลังจากนั้นสามล้อพ่วงข้างมา
โดนสายสื่อสารเกี่ยวล้ออีก
เรื่องนี้ค่ะกลายเป็นโพสต์ที่มีคนแชร์กัน
แล้วก็บอกว่าอยากให้คนที่เกี่ยวข้อง
มาดูแลสักทีเรื่องสายเคเบิ้ลเนี่ยนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราติดต่อไปที่ผู้เสียหายคนแรกค่ะ
คือนายวันพิภพใหญ่ศาลอายุ ยี่สิบสาม ปี

คอเนี่ยก็เป็นแผลคอศอกทั้งสองข้างกลางหลังด้วย

คือบริเวณสามแยกโค้งโพที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ก็มีสายไฟสายสื่อสารพาดถนนอยู่นะคะ
นายวันพิภพเขาก็เล่าให้ฟังบอกตอนนั้นผมตกใจเหลือเกิน
ตอนเกิดเหตุรีบจับคอดูเลยว่าผมคอขาดหรือเปล่า

พอไฟเขียวผมก็ออกมาตามปกติ
ก็ไม่ได้ขับรถเร็วมากก็คือขับไปเรื่อย

ผมก็ขับมาด้วยความที่ว่าตรงนี้คือมืดนิดนึง
แล้วก็เลยขับมาก็อยู่ก็คือสายไฟก็เกี่ยวคอ
แต่ตอนนั้นคือมองไม่เห็นสายไฟเลย

นี่ไงหลังจากมอเตอร์ไซคันแรกโดนเกี่ยวไปแล้วไม่ถึงสิบนาที
คันนี้ค่ะมอเตอร์ไซค์สามล้อพ่วงข้างเนี่ย
ของนายชานงนิรัติสายกุลอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นพ่อค้าขายผัก
เขาก็โดนเหมือนกันโดนสายเคเบิ้ลเนี่ยเกี่ยวล้อ ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยนะคะ บาดเจ็บเหมือนกันใช่ไหม ขี่มาก็ตามปกติ วันนั้นฝนก็ไม่
ปลาเจ็บเหมือนกันใช่ไหมใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยนะคะ
ด้วยกันเขาก็โดนเขาโดนของสายโทรศัพท์ เขาโดนมาที่คอ แต่เขาก็ จบของเขาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ได้ข่าวที่ว่าโดนตัดหัว

ก็อยากให้เขาดูแลให้มันมั่นคงกว่านี้

นี่แหละผู้บาดเจ็บก็บอกว่าอยากให้มาดูแลนะคะ
เจ้าหน้าที่ด้านกฎหมายของบริษัทสายเคเบิ้ลต้นเหตุเนี่ยนะ
เข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรประการแล้ว
แล้วเขาก็บอกด้วยว่ายินดีรับผิดชอบ

ตำรวจจะนัดทั้งสองฝ่ายมาตกลงค่าเสียหายกันอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ครับ